พายุฝนเราไปดูกันที่ทะเลที่จังหวัดกระบี่หน่อย
ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวช่วงนี้แนะนำนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องระมัดระวังหน่อยตอนนี้เจ้าหน้าที่ออกมาเตือนแล้ว
เพราะมันมีแมงกระพุนไฟลอยเกลื่อนเลย
แล้วล่าสุดมีเด็กชายวัยแปดขวบถูกพิษของแมงกระพุนแล้วนะคะ ค่ะ
ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
ของอบตอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ค่ะนะคะ
เข้าช่วยเหลือเด็กชายนะคะวัยแปดขวบ
ซึ่งน้องถูกพิษของแมงกระพุนไฟได้รับบาดเจ็บค่ะ
หลังลงเล่นน้ำบริเวณหาดนพรัตน์ธาราที่ตำบลอ่าวนางเนี่ยสภาพขาของน้องเป็นแบบนี้เลย
มีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวกำลังช่วยกันเอาน้ำส้มสายชูเนี่ยราดที่ขาของเด็กนะคะ
ซึ่งก็จะเห็นว่ามีรอยบวมแดงแบบนี้
พอหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนน้องเขาก็เริ่มอาการดีขึ้นไม่ได้มีอาการปวดแสบปวดร้อนแต่อย่างใด
แล้วก็ไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาลด้วยนะคะชาวบ้านเขาก็บอกแหละนะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝน
จะเห็นแมงกระพรุนไฟแบบนี้เป็นจำนวนมากเลยโดยเฉพาะตามแนวชายฝั่งแล้วก็ตามชายหาดบนเกาะ
ซึ่งพิษของแมงกระพุนไฟเนี่ยจะมีความรุนแรงมากโดยเฉพาะใครที่แพ้พิษของมัน
ถ้าโดนเข็มพิษในปริมาณมากและช่วยเหลือไม่ทันอาจทำให้หมดสติหรือถึงแก่ชีวิตได้ด้วยนะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีก็เลยมีการติดป้ายค่ะ
ติดป้ายเตือนนักท่องเที่ยวนะคะให้เพิ่มความระมัดระวังอันตรายจากแมงกระพรุนพิษ
แล้วก็มีการจัดชุดปฐมพยาบาลคอยให้การช่วยเหลือเนี่ย
บอกเลยว่าโปรดระวังแมงกระพุนนะสามภาษาเลยทีเดียว
ก็ต้องระวังกันหน่อยนะคะมีการจัดชุดปฐมพยาบาลให้การช่วยเหลือ
ฝากเตือนผู้ปกครองที่พาบุตรหลานเล่นน้ำทะเลเนี่ยช่วงวันหยุดแบบนี้
หากสัมผัสกับแมงกระพุนให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เท่าทำการช่วยเหลือนะคะ
ต่อกันที่อุทยานแห่งชาติธานโบกขรณีที่กระบี่เหมือนกันแหละ
ก็เห็นเลยว่าเจ้าหน้าที่ก็นำธงแดงไปปักเอาไว้แบบนี้เช่นกัน
เพื่อเตือนแล้วก็ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำบริเวณเกาะห้องตำบลเขาทองในช่วงนี้
หลังจากไปพบฝูงแมงกระพรุนไฟถูกคลื่นซัดเข้ามาตามแนวชายหาดจำนวนมาก
คุณผู้ชมเนี่ยดูภาพนะคะอันนี้คือที่มันลอยอยู่นะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพยายามช่วยกันเร่งตักแมงกระพุนไฟออก
เก็บกวาดออกจากบริเวณแนวชายหาดทั้งหมด ซึ่งพบนะคะ ค่ะ
แมงกระพุนเนี่ยมีขนาด สามถึงสี่ เซนติเมตรลอยเกลื่อนอยู่แบบนี้
และยังมีบริเวณชายหาดอีกนะก็แจ้งเตือนให้นักท่องเที่ยวต้องระมัดระวังนะ
ไม่ควรลงเล่นน้ำในช่วงนี้นี่นี่เยอะไหมล่ะ
ค่ะเยอะเยอะจริงจริงนะคาดว่าประมาณสักเนี่ยค่ะ
หนึ่งถึงสองวันถ้าคลื่นลมมันสงบลงแมงกระพรุนก็อาจจะหมดไปค่ะ
ระวังกันหน่อยนะคะ แมงกะพรุนธรรมดานี่ก็แบบทำให้คนแพ้ได้เยอะแล้วนะ
แมงกระพุนไฟนี่คือยิ่งรุนแรงเข้าไปอีก อะเดี๋ยวเราพักกัน ค่ะ